พอลงที่ขนส่งปุ๊บก็จะมีคนขับวินเข้ามาลุม
ไปไหมครับไปต่อไหมครับอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะมาเรียกกัน

ล่าสุดที่นครศรีเพื่อนกันทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมวิน
ไปแย่งผู้โดยสารที่ลงมาจากรถทัวร์ด้วยกันนะฮะ
แย่งไปแย่งกันมาทะเลาะกันตีกัน

เอามีดแทงเพื่อนเลย บาดเจ็บสาหัสเหตุผลเพราะแย่งผู้โดยสาร เออพอกันทั้งคู่อะ
แต่เป็นเพื่อนรักร่วมวินเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ชาญชาลาผู้โดยสารนะครับในสถานีขนส่ง

นายสารวุฒิแก้วงามอายุสามสิบหกปีก็เป็นคนขับวินนะฮะ

นะได้ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์กับมีดพับหนึ่งเล่ม

วินเดียวกันนายสุมรินดาราโชธอายุสี่สิบสองปี
โดนแทงบาดเจ็บโดนแทงที่สะบักหลังด้านขวา

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง

อดรัดฟัดเหวี่ยงกันตอนนั้นเพื่อนร่วมวินเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้ว
คนเห็นเหตุการณ์ก็เข้าพยายามไปห้ามปามแยกออกจากกันนะฮะ
พอแยกปุ๊บตัวเองโมโหเอารองเท้าตบหน้านายสุรินไปหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นนายสุรินโดนตบโมโหกระโดดถีบแสกหน้าเข้ามา
สู้ไม่ไหวทำยังไงดีโดนถีบ
เอามีดพับที่พกแทงเพื่อนสองแผลจ้วงไปจนบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
เรื่องของการทำร้ายร่างกายแล้วก็ตอนนี้คนเจ็บเอง